มาถึงคู่อีกคู่นึงละกันคู่นี้ก็รอลุ้นได้เหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณอ๊อฟชนะพลค่ะแล้วก็น้องฮาน่าลีวิสนั่นเอง
ตอนนี้ก็คบกันมาหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะก็น่ารัก
เขาเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
หนุ่มอ๊อฟเนี่ยบอกว่าคบกันแล้วสบายใจสบายใจ
ฝ่ายหญิงคอยให้กำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตเราในทุกเรื่องเลย
เฉพาะเรื่องงานค่ะก็สนับสนุนแล้วก็แนะนำปรึกษากันไปนะคะ
แฮปปี้กันขนาดนี้ก็เลยขอถามถึงเรื่องข่าวดีของหนุ่มออฟซะเลยแล้วกัน
เจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะ
หมายถึงเรื่องแต่งแต่งงานนะเนาะแต่ส่วนตัวค่ะเขาก็อยากแต่งงานนะ
มีครอบครัวแล้วเพราะว่าอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นปัจจุบันอะสามสิบสี่
เฮ้ยแต่ผู้ชายอายุสามสี่นี่มันแบบเพิ่งเริ่มต้นนะ ใช่ค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัว
ประกอบกับคุณแม่เองก็ไปเปลยคุณแม่ของหนุ่มอ๊อฟบอกว่าเอ้ย
ก็อยากอุ้มหลานแล้วนะคะแต่ก็ไม่อยากไปเร่งเขาค่ะ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันต้องเป็นความรู้สึกนะ
แล้วก็เป็นความคิดเห็นที่มันตรงกันค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ผมก็อยากมีครอบครัวแหละเพราะคุณแม่ผมก็อายุเยอะแล้ว

ให้เป็นเรื่องอนาคตดีกว่าเพราะว่าผมบอกแล้วว่าในจุดนี้
ให้มันให้มันไปเองโดยโดยโดย มันคำตอบพร้อมกันทั้งสองฝั่งดีกว่า
เรื่องแต่งตัวไม่ครับนะฮะโหเขาก็อยู่วงการมานานเนอะ
แล้วก็เขาก็มีคนดูแลที่ดีของเขานะครับซึ่ง
มันอาจจะเป็นภาพงานที่เขาจำเป็นที่จะต้องทำเรา
ก็สามารถแยกสัดส่วนได้ชัดเจนว่านี่คืองานนี่คือเรื่องส่วนตัวปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาใช้ชีวิตปกติในปัจจุบันเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นเราก็เข้าใจนะครับถึงแม้ก็แบบว่าเราเห็นแล้วเอ้ยเราก็แซวเราก็แอบ แอบแซวแอบเล่นแอบทะเลนใส่เขาบ้าง
เรื่องแบบนี้มันก็เป็นความ หยอกล้อกันมากกว่า
โหหล่อนะคะแล้วก็ที่เห็นที่ใส่ชุดนี้ค่ะคือเป็นงานอีเวนต์
รับพรีเซนเตอร์น้ำปลาร้านะคุณผู้ชมค่ะ มาแรงนะเดี๋ยวนี้น้ำปลาร้านะ
จริงนะคะแซ่บจริงนะคะ